ไม่ซ้ำนะเสื้อไม่ซ้ำเนาะ สีสีใกล้เคียงเฉยๆแต่ว่าคนละแบบกันเลย ปกนิดนึงสีโกโก้

ฮะ ผมทรงใหม่ป่ะ

ซูมทำไม วันนี้ดูดีไง

แล้วก็แฉกันแบบรายวันข้ามปีคุณชูวิทย์ก็ไม่หยุดเลยจริงนะคะ
ล่าสุดเขาบอกว่าตู้เห่าเตรียมจะโดนเพิ่มแล้วนะ
เตรียมจะโดนเพิ่มเพราะว่าปปศตรวจสอบเส้นทางการเงินและทรัพย์สินแล้ว
ถ้าจำได้ตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะก็จะมีหลายหน่วยงานใช่ไหมคะ

มีการรวมกันยึดทรัพย์ตู้หาไปเนี่ย

นักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติดค่ะ
เขาก็ออกมาพูดเรื่องความคืบหน้าในการยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดของนายตู้ห่าวกับพวก
หลังจากที่ปปศได้รับข้อมูลจากกระทรวงยุติธรรม
แล้วก็คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตนักการเมืองเนี่ยนะคะ
ก็มีการตรวจยึดมูลค่าไป หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านบาท

จะโดนเพิ่มอีกกว่า สองพัน ล้านบาท

ก็เขาไปกว้านซื้อบ้านตั้งกี่หลังพี่มดแล้วบ้านหลังนึง

เออแล้วกว้านขอโทษซื้อเงินสดด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องรวยขนาดไหนซื้อเงินสดได้ขนาดนั้น
ซึ่งเขาบอกว่าตรวจสอบเรื่องของข้อมูลเส้นทางการเงิน

ก็เลยได้ข้อมูลเครือข่ายทรัพย์สินเพิ่มมาอีก

รวมแล้วจากที่ยึดไปก่อนหน้านี้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านกว่า
บวกอีก สองพัน กว่าๆก็คือ สี่พัน ล้านบาท

ทรัพย์สินที่ตรวจพบเพิ่มก็คือ
สังหาริมทรัพย์แล้วก็สังหาริมทรัพย์นะคะ
แล้วก็อย่างที่พี่มดบอกส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพค่ะ

แล้วก็จะเปิดโอกาสให้เจ้าของทรัพย์สินเนี่ย
ยื่นเอกสารชี้แจงข้อเท็จจริงด้วย

เวลาตรวจสอบถ้าเขามีหลักฐานชี้แจง
มายื่นว่าเอออันนี้ได้มาจากไหนเป็นเงินส่วนไหนยังไง

แต่ถ้าคุณอธิบายไม่ได้ถ้าเกิดมันคือการฟอกเงิน
ไม่ว่าจะจากเรื่องของถ้าเป็นปวสอก็ต้องประเด็นยาเสพติด
ถ้าเป็นการฟอกเงินจากยาเสพติดคุณก็ต้องโดนยึดแน่นอนอยู่แล้ว
ส่วนประเด็นข้อมูลที่คุณชูวิทย์เนี่ยเอามายื่นกับปปสเอาไว้
เลขาธิการปปสบอกว่าเป็นประโยชน์ต่อการทำงานมาก
คือถ้าให้เปรียบเทียบกับการใบ้หวยหรือว่าออกเลขสลากเนี่ย
คือคุณชุวิตให้เลขแบบตรงเลย
ไม่ต้องให้ไปตีอะไอ้ข้อมูลที่คุณชูวิทย์ให้

จะต้องสลับซ้ายสลับขวากับหัวกับอะไรไม่
คือให้ตรงมาเลยแบบนั้นเลย
คือเรียกว่าถ้าเอาไปซื้อก็ถูกรางวัลที่๑

ซึ่งสถานหนึ่งในสถานที่ที่คุณชูวิทย์ให้ข้อมูลไว้เนี่ย
ปปศจะเข้าไปตรวจสอบเร็วนี้แล้ว
แล้วจะแถลงสรุปข้อมูลการตรวจยึดทรัพย์
โดยจะให้นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
เป็นคนแถลงสรุปข้อมูลกับสื่อมวลชน

ก็บอกว่า ยี่สิบหก ตุลาคม

ตำรวจตรวจค้นร้านจินหลิงผับจินหลิงที่ยานาวา
ก็อย่างที่บอกว่าแรกสุดที่เรารู้ข้อมูลก็คือ
เจอนักท่องเที่ยวเยอะมากส่วนใหญ่เป็นคนจีน
พนักงานคนไทยแต่นักเที่ยวเป็นคนจีน
ยาเสพติดอุปกรณ์การเสพหลายรายการ
จับกลุ่มผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนแล้ว
รับคำร้องทุกข์ไว้ดำเนินคดีแล้ว

มีการวิภาควิจารณ์การทำงานเจ้าหน้าที่เป็นวงกว้าง
ทำไมปล่อยตัวทำสำนวนวันเดียวเอง

เขาบอกว่าอยู่ที่นี่มีเงินก็ทำได้ทุกอย่าง
มันก็เลยมีการวิภาควิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่เยอะมาก

สั่งให้คณะกรรมการที่มีอำนาจหน้าที่ตรวจสอบเนี่ย
ลงไปตรวจสอบกระบวนการแล้วว่า
เป็นไปตามกฎหมายครบถ้วนถูกต้องไหม
ก็คือเอาข้อข้องใจและข้อวิภาควิจารณ์ที่
ชาวเน็ตก็ดีสื่อมวลชนก็ดีประชาชนก็ดี
เขาถามไปสำนวนทำวันเดียวเหรอ

มีใครอยู่เบื้องหลังช่วยเหลือสนับสนุนอะไรไหม

อยากให้แบบว่าดีแคลร์ออกมาให้ได้
ใช่ซึ่งคณะกรรมการเนี่ยก็มีการร่วมกันประชุม
กำหนดแนวทางในการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ต่อคณะกรรมการวันจันทร์หน้านี้ด้วยนะคะ

ที่สำนักงานเจรตำรวจที่รามอินทรา

กำลังหารือวางแนวทางในการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่
ของกองบัญชาการตำรวจนครบานในคดีนี้ด้วย
แล้วก็จะต้องมีการเชิญผู้เกี่ยวข้องมาชี้แจง

เป็นไปด้วยความละเอียดรอบครอบโปร่งใส
และต้องเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย

แล้วก็เห็นผลงานที่มันชัดเจนนะคะ
ให้มันเป็นเรื่องจริงยุติธรรมจริงนะ

ผลงานชิ้นสุดท้ายก่อนเขาตาย ใช่ก่อนเขาตาย
คนห่วงแกนะคนห่วงแกมากนะ คือก็จ

ปืนพวกนี้ไปมอบให้กระทรวงยุติธรรมอะค่ะ

ยินดีที่จะให้เขาเรียกว่าอะไรเข้าสู่โปรแกรมคุ้มครองพยาน
ถ้าต้องการทีมไปคุ้มกันหรืออะไรอย่างนี้
บอกได้เลยเตรียมตัวแบบเตรียมไว้ให้หมดแล้ว

เจรตำรวจก็บอกว่ามันถูกรางวัลที่หนึ่งเลยถูกไหมคะ

เพราะว่ามันขัดแย้งหลายฝ่าย
แล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงอันตราย

แต่คุ้มใจเรานะคุ้มกันหน่อยก็ดีนะ
ไม่แกก็มีคนคุ้มกันของแกอยู่นั่นแหละ
ตอนนี้แกมีทีมของแกคือไม่ใช่แกไม่ใช่มีแต่หมายถึงว่า
มันก็แปลกอะ จุดเริ่มต้นมาจากคนตายอะ
คนตายคนเดียวความแตกตรงคนตาย
คนตายแล้วถ้าสมมุติปล่อยให้เรื่องเงียบมันจะไม่มีการ มันก็จะไปจบไป
ก็จริงคือครอบครัวคนตายชาวจีนนั่นแหละเขา เขามาตามหาศพ
เขามาตามหาลูกสาวยังไม่เจอศพอะแต่มาเจอว่าเป็นศพไปแล้ว
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิด นี่แหละประเด็นอยู่ตรงนี้
ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดไม่พังคุณไอ้ผัด
มันเห็นหมดเลยว่ามีการแบบเผาเสื้อผ้า
เข้าไปอำพรางคือห้องพักของนักท่องเที่ยวจีนที่ตายเนี่ยค่ะ
มีคนเข้าไปก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือไม่ใช่หรืออะไร
แต่ว่าเห็นภาพว่ามีคนเข้าไปทำลายเอกสาร

ให้เหมือนกับว่าคนคนนี้ไม่เคยอยู่ที่นี่แต่กล้องวงจรปิดมันจับได้หมดเท่านั้นแหละ
สาวกัน สาวไปเรื่อยจนไปถึงผับวิบวับจำได้ไหม
วับที่เราเล่ากันหลายรอบตั้งแต่ปีที่แล้วอะ

คนไทยมีหน้าที่เป็นคนรับรถ
กับรอปภ เป็นเจ้าหน้าที่

แล้วเขาไม่พูดภาษาไทยเลยด้วยในนั้นอะ
เขาบอกว่าแม้กระทั่งบุหรี่ยังเป็นบุหรี่จีนเลย

เหมือนเมื่อก่อนเราเราหาออกรายการกันทีเราจะได้เงินสดเนี่ย

แต่จริงประเด็นนี้คุณชุวิตก็เคยมาแบบ

จะเข้าไปเรื่องทุนสีเทานี่แหละ

ก็เลยเบนไปอยู่ตรงยาหมดเลย
ตรงที่เป็นเรื่องของทุนจีนสีเทาเลยนะ
มันก็เลยเหมือนกับถูกกลบไปนิดนึง

คนจีนที่เขาแบบมาลงทุนแบบถูกต้องตามกฎหมาย

วันหนึ่งดาราทุกอย่างสมมุติวันหนึ่งผลงานของเราอะ

เราก็จะได้เงินได้งานทุกอย่างจะเกิดขึ้นที่เมืองไทย

โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยอย่างที่เขาบอกว่า
คนจีนเนี่ยสมมุติเป็นเครื่องสำอางไทย
เป็นของผลิตภัณฑ์จากเมืองไทย

คุณยาดมยาหมองน้ำน้ำมันเหลืองประเภทอย่างนี้นะ
เขาคือเขาเนี่ยทำเรียนแบบไม่ได้นะ
มันเป็นภูมิปัญญาเรานะแล้วเขาชอบมาก
เขามากันทีเขาขนกันไปนะเอาไปแจกญาติพี่

เพราะว่ามันก็ยังมีธุรกิจ
แต่ถ้าจะชะงักด้วยเหตุผลที่มันไม่ถูกไม่ควร
ก็ไม่เป็นไรรอได้นะ เอาให้เข้าที่เข้าทางว่าไปให้มันถูกมัน ควรก่อน จ้า จ้า อืม ให้จัดระเบียบก่อน เนาะ เอาละอีกหนึ่งเรื่องวันนี้พี่ศรีนานๆทีจะมีคน
คือวันนี้พระเอกของเราคือศรีสุวรรณจัญญา
นะฮะเลขาธิการน้องถึงขั้นไอเลย

ศรีสุวรรณจัญญา นะฮะ
ก็ไอนะตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย เลขาธิ
การสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยนะฮะ

ในกรณีกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน

กรณีการลดไฟแห่งประเทศไทยฮะคือจะว่าจ้างบริษัทเอกชนเนี่ย เปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ
ข่าวนี้กันทั้งวันเลย เราเห็นป้ายคนไทยส่วนใหญ่ก็จะจำได้ว่าที่นี่

ถูกต้องไหมฮะถือว่าเป็นที่ฉีดวัคซีนที่ใหญ่ ติดปากและสถานีกลางบางซื่อ ค่ะ นะฮะ แล้วก็จะเปลี่ยนจาก
สถานีกลางบางซื่อเนี่ยเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิ
ที่วัด แล้วก็จะมีตราสัญลักษณ์ของรอฟทคือ
เขาจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ ไม่ได้เป็น แอล อี ดี อย่างที่เราพูดนะลูก นี่เลยเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็มีสัญลักษณ์ของรฟทรถไฟไทยเนี่ย ไม่ค่ะ
ทั้งหมดคนเขาแอบตกออกตกใจ
ว่าจะสร้างตึกอีกหนึ่งตึกคือสามสิบสามล้านบาทค่ะคำถามที่
วันนี้พี่ศรีสุวรรณจัญญาเนี่ยเขาจะเข้าไปยื่นเรื่องเนี่ย
แพงเกินไปไหมเขาบอกว่าพบพิรุธหลายประการ
ที่รอฟทการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะมีวิธีการจัดซื้อจัดจ้างโดย
วิธีเฉพาะเจาะจง ทำให้ไม่เปิดให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรม
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอก เขาบอกเลยว่าทำให้ผู้รับจ้างเนี่ย
ได้ในราคาที่สูงเกินควรอาจจะขัดหรือแย้งต่อพรบการจัดซื้อจัดจ้าง
หากการบริหารพัสดุภาครัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
ไม่ดำเนินการตามขั้นตอนมาตราที่สิบเอ็ดเนี่ยกำหนดไว้
แล้วก็ไม่เข้าข่ายข้อยกเว้น ใช้วิธีเฉพาะเจาะจง
อีกเป็นการขัดแย้งต่อมาตราแปดสิบสองอย่างชัดเจน ถูก คือมันดูผิด ธรรมชาติอะ
ก่อนหน้านี้รอฟทเขาออกมาแถลงชี้แจงแล้วว่า
ไม่มีเหตุผลหรือน้ำหนักเพียงพอที่จะเข้าข่ายข้อยกเว้นเกี่ยวกับการที่ต้องมีความจำเป็นต้องเร่งด่วน
นึกออกไหมฮะแล้วก็ไม่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ
หากจะล่าช้าออกไปก็ไม่ทำให้กิจการของรอฟทเสียหายหรือล้มละลายแต่อย่างใด
และการจัดทำและติดป้ายไม่มีเหตุผลทางเทคนิคที่ใช้เป็นข้ออ้างเพราะมีกิจการร้านค้าบริษัทหรือผู้ประกอบการมากมายเนี่ยในประเทศไทยที่สามารถจัดทำแล้วก็ติดตั้งป้ายประเภทดังกล่าวได้ อืม
เขาก็บอกว่าคณะกรรมการกำหนดราคาเขาจะมีการกำหนดราคากลาง
จะมีคนกำหนดราคากลางหกคนก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการนำข้อมูลผู้ประกอบการอื่นมาเทียบราคาหรือเปล่า
รั่วเหรอ ก็ไม่รู้ล่ะ แล้วก็ควรเปิดเผยรายงานต่อการประชุมคณะกรรมการดังกล่าวหรือเปล่า
หากพิสูจน์ว่าการดำเนินงานเนี่ยโปร่งใสเป็นไปตามกฎหมายที่สำคัญเนี่ย
แต่เหตุใดจึงเร่งรีบดำเนินการในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แล้วมาใช้วิธีการประมูลแบบเฉพาะเจาะจง
ทั้งที่รอฟทเนี่ยสามารถเลือกใช้การประมูล
โดยให้มีคู่แข่งในการประมูลได้
ยกเว้นเขาบอกเนี่ยยกเว้น
จะเอื้อประโยชน์กับเอกชนรายใดรายหนึ่งหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ศรีของเราเนี่ย
ก็เลยไปร้องให้สตงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะฮะ
ตรวจสอบ นั่นแหละ มีข้อให้สงสัยนะ อืม
วันนี้ก็เลยได้รับคำชมเลย

ใช่ก็คือเมื่อก่อนคนจะชอบพูดว่าพี่ศรีก็ร้องอยู่ฝั่งเดียวอะ
ร้องเพลงอยู่ร้องแนวเดียวไม่ร้องแนวอื่นบ้างเลย
ไหมแกรู้คิวเลยไหมมาถึงปุ๊บต้องยืนถ่ายรูปก่อน
ก่อนขึ้นไปเนี่ยแกจะรู้คิวว่าต้องหันรูปถือก่อนว่าจะมาทำอะไร
อาชีพเขาอาชีพเขานักร้อง
รู้เลยเห็นไหมลงจากรถปุ๊บจะต้องถ่ายรูปตรงไหนอะไรยังไง

ก็ดีแหละก็จะได้คือจริงแล้วก็มันจะได้ตรวจสอบโปร่งใสจริงเพราะว่า
เขาอยู่สมาคมเลยนะพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย
สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูลไทย

ที่ถ่ายกับแพรรี่พายมันน่ารักนะ

ถ้าเล่าไปตั้งแต่วันแรกเลยก็คือ

แจ้งตามหากันจนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยพลเมืองดีแจ้งมาว่าเจออยู่ที่ปั๊ม
แห่งหนึ่งที่ชนบุรีตำรวจก็ตามไปจับก็
ไปเจอจริงจังหวะจับก็นั่งแบบสภาพนี้
นั่งแบบ คนเหวอ นั่ง นั่งเหวออย่างนั้นน่ะ แล้วเขาก็ส่งตัว เหวอเหวอหลอนหลอน เหวอหรือหลอนลูก เต็มคาราเบล

ฉลองปีใหม่คือกินเหล้าเมาแบบ

คือหลอน ผมเจอผีอุ้มลูกไปที่กลางป่ามัน
แล้วก็เห็นผีเป็นผู้หญิงแก่

แล้วก็วิ่งหนีไปแบบคนละทิศคนละทางเลย

ยังคงยืนยันว่าผมไม่ได้ฆ่าลูก

คือ อืมตำรวจก็หมดคำจะพูดเหมือนกันนะ

แม่เขาเห็น คือคนที่เป็นย่า

เราอุ้มลูกออกไปจากที่นอน
แล้ววิ่งไปทางป่าย่าเนี่ยวิ่งตาม
แต่ย่าอายุเยอะแล้วแกสะดุดล้ม

ลองดู พี่พูดอธิบายนะนะพี่อธิบาย

หลอกครับแล้วก็แยกทางกันแล้วผมก็ไม่รู้อะไร
เลยครับ ก่อนทำเสพยามาไหมครับ ไม่ได้เสพไม่ได้อะไรนะครับ อยากจะบอกอะไรแก่
ลูกลูกสาวเราไหมฮะน้องเปียโน
เสียใจครับ

ได้เขียนจดหมายไปขู่ฆ่าสมาชิกในครอบครัวไหม

แล้วเราฝังถังแก๊สทำไมอะคะ

คะแล้วน้องเปียโนอยู่ในสภาพดินเปื้อนหน้าได้ยังไงคะ
จำได้ไหม จำไม่ได้ไม่รู้อะไรเลย

เขาก็ตัดสินให้ผมไม่ได้

ก็ผีหลอกครับ หนึ่งเข้าหน้าค่ะ เนี่ยอันนี้

แล้วแบบมันก็โอ้โหตอนนั้นตกใจก็วิ่งหนีคนละทิศคนละทาง

ยังไม่สติยังไม่มาแต่ว่า

เขามีประวัติรักษาอาการทางจิตด้วย

แต่อาการทางจิตเนี่ยมันก็มาจากที่เมื่อก่อนเสพยา
อยู่ดีซึ่งเขาอะไม่ว่าจะเป็นตอนที่โดนจับที่ปั๊ม
นี่นี่อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่เขาแบบนั่งนั่งคุยกับตำรวจแล้วก็
แต่เอาจริงนะเข้าไปอยู่ในคุกเถอะ
พอออกมาก็ไม่รู้จะปลอดภัยหรือเปล่าไงคุณไอผัดเข้าใจไหม
คือสมมุติว่าถ้าเป็นจิตเพศจริงต้องรักษาก่อน
ยังไงก็ต้องรักษาก่อนแต่ว่าไม่ได้แปลว่า
ถูกต้องคือพอคุณรักษาหายแล้วคุณต้องกลับมารับโทษที่คุณกระทำไว้
เพียงแต่มันต้องเข้าสู่กระบวนการการรักษาก่อนเฉย
เขายังคงยืนยันเหมือนเดิมตั้งแต่วันที่ถูกจับที่ปั๊ม
ตอนส่งตัวจากชนบุรีไปนครสวรรค์

สอบปากคำในสอนอแบบนี้สพแบบนี้ค่ะ
เขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเขาไม่ได้ฆ่าลูก
เฮ้ยคุณแต่เขามีสติที่จะปฏิเสธนะ
ก็เท่ากับว่ามันก็ไม่ได้หลอนเบอร์นั้นนะถูกไหม
ไม่ก็คือสองวันแล้วมันก็น่าจะยาคงน่าจะหมดไปแล้วล่ะ
นึกออกป่ะแต่หมายถึงว่า ในตอนที่ทำอะ
คือตำรวจบอกว่าจะให้การยังไงเนี่ย

พยานหลักฐานพยานแวดล้อม

ทุกคนที่แบบอยู่ในระแวกนั้นทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

แล้วพยานทุกอย่างมันก็ชี้ไปที่เขา
และเขาบอกว่าช็อตเด็ดจริงเลยคือ
เป็นช็อตที่เขาเอารูปของน้องเปียโนค่ะ
รูปลูกสาวในสภาพที่มีดินแบบอุดปากอุดจมูกอุดตา
ยื่นไปให้เขาเนี่ยเห็นป่ะตอนให้สัมภาษณ์
เอาเอาภาพนี้ยื่นไปให้เขาดูเขานิ่งไปเลยนะคะ
นิ่งแล้วอึ้งเงียบไปเลยนะนิ่งอึ้งแล้วเงียบแล้วไม่พูดอะไรออกมาอีกเลย
พรุ่งนี้ฝากขังเรือนจำจังหวัดนครสวรรค์แล้ว
ก็คือช็อกนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าไม่
ไม่รู้เหมือนกันว่าช็อกหรืออึ้งหรือว่าสติเริ่มกลับมาหรือ

แต่ว่าแต่ว่าเขาปฏิเสธเพื่อปกป้องตัวเองได้
แม่ว่าเขาก็ไม่ได้ สติเขาไม่ได้ไปหมดอะ
อันนี้ตอบมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าสมมุติมีภาวะทางจิตหรือสมมุติเมายามา
แล้วหลอนเห็นว่าแบบลูกเป็นผีมันมันเคยมีหลายเคสใช่ป่ะคะที่ว่า
เห็นแม่เป็นผีเห็นเมียเป็นผีเห็นลูกเห็นอะไรเป็นผี

แล้วพอส่างถึงได้สติว่าแบบเอ้าไม่ใช่นี่ว่ะ

หรือเปล่าเรา เราก็ ไม่รู้ อืมสงสารเด็กมากกว่า สาม ขวบแล้ว น้องน่ารักมาก อืมอายุยี่สิบเจ็ดเองอะเนาะ ก็เด็ก สงสารเด็กคือเด็ก แต่แบบว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมาปีที่ผ่านมา

ฆ่ายายมีวันหนึ่งคือหลอนยาบ้าฆ่ายาย

ทุกคนมีประวัติออกจากคุกทั้งนั้นเลย
ปรากฏว่าฆ่าแล้วก็แม่ก็ต้องเป็น

แม่ก็ต้องดูแม่ของตัวเองโดนฆ่า
แล้วก็แจ้งจับลูกตัวเอง อืมนะ

คือเมื่อวานมิ้นอ่านนิวโชว์คุณผู้ชมส่งข้อความมา
เมื่อวานนี้เราคุยกันมีทั้งเรื่องยาและเรื่องปืนใช่ไหมคะ

อยากจะใส่เสื้อเกราะกันกระสุนออกไปนอกบ้าน

แยะเขาก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยแล้วความปลอดภัยทุกวันนี้อยู่ไหน อย่าให้เป็นถึงขนาดนั้นเลยเนอะ อืมไม่อยากให้เป็นเหมือนกันฝากเจ้าหน้าที่จริงๆ
ฝากแบบคนที่ดูแลบ้านเมืองเนาะเจ้าหน้าที่

ที่สามารถที่จะช่วยจัดการไม่ว่าปัญหายาเสพติดปัญหาปืนเถื่อนหรืออะไรเหล่านี้ได้
สถาบันครอบครัวก็เหมือนกันก็ต้องช่วยกันดูแล
อีกหนึ่งเรื่องเราเตรียมเปิดประเทศอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปิดประเทศอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแปด
มกราคนจีนเดินทางมาแน่นอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยความพร้อมของเราเนี่ยอย่างที่เชียงใหม่ภูเก็ตเขาคึกคักเลยนะ
เขาเตรียมตัวกันเยอะเลยเขาบอกโอ้โหเขาจะฟื้นแล้วเพราะหลายคนตกงานกันมาสามสี่ปี
รอบนี้แหละปีใหม่รอบนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเขาแบบมีความสุขนะ
แต่ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าไอ้โควิดตัวใหม่เดี๋ยวคุณจะต้องเล่าว่ามันแพร่ระบาดเร็วกว่าเดิม
แต่คราวนี้ถ้าเรากลัวกันอยู่ก็ไม่รู้จะยังไง อืม
แต่ว่าของพี่ผัดถ้าติดอันตรายของคุณเนี่ยกลุ่มเสี่ยง ระวังมากต้องระวังมาก

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็บอกเลยว่า
วันนี้เขามีการประชุมเตรียมความพร้อมรับผู้เดินทาง
จากสาธารณรัฐประชาชนจีนว่า ข้อสรุปแต่ละมาตรการเนี่ย
มีอยู่แล้วก็จะนำมาหาลือแล้วก็แจ้งให้หน่วยงานทราบในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนที่จะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ต้นปีเนี้ย ช่วงตรุษจีนน่าจะ สี่ถึงห้าหมื่น คนก่อน แล้วก็ทุกหน่วยงานเนี่ย ได้รับทราบมาตรการ ค่ะ
รองรับสถานการณ์ในแนวทางเดียวกัน
โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อย่างแรกเลยก็คืออยู่ในพักภูมิใจไทยหมดเลย

ก็เหมือนกับการทำประกันของนักท่องเที่ยว

โดยไม่เฉพาะโควิดนะฮะ

จะได้มีงบประมาณในการดำเนินการ
ขณะที่ระบบสาธารณสุขของไทยเนี่ย
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็มีงบก้อนหนึ่ง
สำหรับดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาติเช่นกัน นะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณอนุทินต่อว่า
นักท่องเที่ยวจีนจะต้องตรวจหาเชื้อโควิด
คุณอนุทินก็บอกว่าเรื่องนี้กรมควบคุมโรค
จะเป็นคนกำหนดมาตรการการออกตามสถานการณ์แล้วก็มีข้อกำหนดเป็นแนวทางปฏิบัติต้องทำเต็มที่กับทุกประเทศอย่างเท่าเทียมกัน คือหมายถึงว่าถ้าจะตรวจ ทุกประเทศก็ ต้องตรวจ เหมือนกันเออดี ตรวจตรวจให้หมด

เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เมื่อถามว่าเอาละตอนนี้มันมีอีกกลุ่มนึง
เราก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอย่างคุณเนี่ยต้องยอมรับคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงก็กลัว
เพราะคุณยังต้องออกมาใช้ชีวิตประจำวันอยู่
เราเนี่ย มาตรการในการป้องกันกรณีที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาครั้งนี้

เขาบอกเราจะใช้มาตรการที่มีอยู่เดิมให้มากที่สุด
เราจะรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศจีน
ส่วนนักท่องเที่ยวตอนนี้เขาบอกอินเดียก็น่าจับตามอง

ไปแพทินัมนี่อินโดมาเลก็เยอะจีนก็เยอะค่ะ
เขาบอกนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเขามีการตรวจก่อนเดินทางออกนอกประเทศอยู่แล้ว

และเมื่อกลับเข้าประเทศขณะที่สถานทูตจีนเนี่ย
ก็ได้ประสานกับโรงพยาบาลที่จะทำการรักษาไว้ที่เรียบร้อยแล้ว
โดยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยสามารถเดินทางไปได้ทั่วประเทศนะฮะ
ไม่ได้แบ่งว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาติไหนหมายถึงทุกชาติเนี่ย
เพราะเราถือว่านักท่องเที่ยวทั้งหมดแต่ละคนมาจากประเทศที่มีการติดเชื้อ
อยู่ที่ว่าเชื้อใหม่หรือเชื้อเก่า
ตรงนี้แหละคือคำถามเชื้อใหม่หรือเชื้อเก่า
ถ้าเป็นเชื้อใหม่มาตรการการรับมือมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปถูกต้องไหมฮะ
อย่านำมาตรการของไทยไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่น
เพราะนี่คือประเทศไทยเราไม่เหมือนกัน

อ้าวคำถาม ว่าเมื่อนักท่องเที่ยวบางคนอะ
อย่างฮ่องกงเนี่ยคนเพิ่งแห่ไปฉีดวัคซีนกัน
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขายังไม่ค่อยกล้าฉีดวัคซีน
ตอนนี้เมื่อคนจีนมาอู๋เขาบอกว่าคลินิกทุก
คลินิกที่ต้องฉีดวัคซีนของฮ่องกง
เต็มเอียดไปถึงต้นเดือนกุมภาเลย นะครับ
เรื่องวัคซีนฟรีวัคซีนฟรีกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย

ประเทศไทยของเราไม่ได้มีมาตรการฉีดวัคซีนฟรี
แต่หากมีความประสงค์จะฉีดวัคซีนในประเทศไทยก็สามารถทำได้
เขาอาจจะถูกจำกัดว่าไม่สามารถเลือกวัคซีนได้

เขาก็มารับบริการทางแพทย์ของเรา
แต่เราไม่ฉีดฟรีให้นักท่องเที่ยวอย่างแน่นอน
และอยากให้เขาเข้ามาแต่มีเหตุผล
ไม่ใช่ว่ามาประเทศไทยแถมวัคซีนอะไรอย่างนี้

ตอนนี้อย่างที่ข่าวบอกว่ามาประเทศไทยแถมวัคซีนจริงหรือเปล่า

อีกนิดนึงต่อจากมดดำเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
คุณหมอยงบอกว่าโควิดอันเก่ามันก็มีวัคซีนกันแล้ว

ตอนนี้นะคะให้เตรียมระวังและลอกใหม่
ติดเร็วกว่าเดิมร้อยกว่าเท่าอะเนาะ
ทีนสายพันธุ์ บี คิว หนึ่ง แล้วก็ บี คิว หนึ่งจุด
ศาสตราจารย์นายแพทยงผู้วรวรรณ
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก

คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
โพสต์ข้อความบอกว่าโควิด สิบเก้า ฤดูกาลนี้นะคะ
ได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะ

แล้วก็ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนค่ะ
แล้วก็กำลังเริ่มตอนนี้เข้าสู่ขาลง
แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามันเข้าสู่ขาลงได้เร็วกว่าที่คิดนะคะ
สายพันธุ์ที่ระบาดในรอบนี้เนี่ยนะคะ
ขณะนี้เนี่ย การระบาดแล้วก็จำนวนผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ

แล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าสายพันธุ์นี้นะคะ
จะระบาดรอบใหม่ก็ต้องเฝ้าระวังกันอีกทีนะคะ
ที่กำลังระบาดอยู่ทางตะวันตกนะอเมริกายุโรป
เมื่อเข้าเดือนกุมภาเนาะแล้วหลังจากนั้นก็เชื่อว่า
โลกก็จะสงบลงไปในเดือนพฤษภาหรือมิถุนา
ก็ครึ่งปีแล้วล่ะเนาะภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อเนี่ยนะคะ
ก็จะรวมกับการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย
ทุกคนจะได้ภูมิต้านทานของตัวเองเป็นจำนวนมากขึ้น
เกิดภูมิคุ้มกันแบบลูกผสมนะที่มีประสิทธิภาพสูง
ในการป้องกันแล้วก็ลดความรุนแรงของโรค
โดยเฉพาะสายพันธุโอมิครอนก็คือโอมิครอนบางคนเป็น
เป็นแล้วไม่รู้ตัวนะเป็นเองหายเองก็มีนะคะ
มันเบานะแล้วก็ความจำเป็นในการที่จะได้รับวัคซีนเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะน้อยลงนะคะเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ
ที่ติดเชื้อในปีนี้เป็นสายพันธุ์โอมิครอนที่ว่าไปเนี่ย
ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อโดยธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่เคยได้รับเชื้อแล้ว
ก็จะเกิดภูมิคุ้มกันนะต้านทานอย่างสมบูรณ์นะ
ความรุนแรงของโรคก็อันเก่าไม่หนักแต่อันใหม่อะ หนัก
หนักเพราะว่ามาใหม่ก็ยังต้องเรียนรู้กับเขาไป
คือเรายังไม่รู้ว่าหนักหรือเปล่าแต่ก็เขาคาดกันว่าหนัก ค่ะอ่า ใช่ ก็ระวังดีกว่าเหมือนเดิมเนาะก็คือกาดไม่ตกไปไหนนะเช็ด ใช่ไหมฮะ นะ
คืออย่างนี้นะที่คอนโดเราเองนี่แหละเราเล่านิดนึงเนาะ
แม่บ้านนะคะแม่บ้านเขาเขาก็เข้าไปตอนเช้าแต่พี่ผัดอะไม่เข้าไม่เข้าลิฟต์อยู่แล้ว
พี่อยู่ชั้นแปดเนอะพี่ก็ใช้วิธีเดินขึ้นเดินลงถือเป็นการออกกำลัง
ชั้นชั้นแปดเออแต่ปรากฏว่า
โอ้แข็งแรงแต่ปรากฏว่าวันนั้นน่ะแม่บ้านน่ะเขาไม่เห็นเราแต่เราเห็นเขา
คุณเขาเข้าไปในลิฟต์แล้วเอามือเหมือนกับเอามือกำลังจะกดฉันแล้วนางจาม
แล้วนางไม่มีหน้ากากอะ แล้วนางก็จามใส่แป้นอะ
กรี๊ดเหมือนกันนะคะ เราก็เออแต่เราก็โทรไปบอกนิตินะ
บอกเขาต้องใส่หน้ากากสิเออทำไมน้องเขาไม่ใส่ล่ะอะไรอย่างนี้
แต่ภาพที่เห็นคือฮัชชิลแล้วก็เนี่ยแผงเนี้ย
แล้วเราเป็นคนไม่เข้าลิฟต์ใช่ป่ะเรายังรู้สึกเออ
แต่คนที่เข้าลิฟต์ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยใส่หน้ากากหรือไม่ค่อยแบบ
กว่า เราก็ต้องพกสเปรแอลกอฮอล์แล้วก็ฉีดก่อนกดลิฟต์
พี่พี่ที่ที่คอนโดค่ะมีกดตื๊ดใช่ไหมคะให้ประตูเปิดอะ
คนนอกเข้าไม่ได้แต่ถ้าเราจะเข้าเราก็ต้องกดที่ พี่ก็จะต้องมีทิชชู่แผ่นใหญ่นะ
เอาไว้กดเอาไว้ดึงประตู อืม ไม่งั้นเนี่ย อืม
แล้วก็หายแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีมันมีร่องรอยรอยโรคอยู่ซึ่ง
อันนี้แหละสำคัญเพราะว่าถ้าเจ้าตัวไม่รู้
ก็ แย่เลยไม่ได้ได้แบบตั้งกาดให้ตัวเองนะคะ
กาดอย่าตกค่ะทุกคน จริงค่ะ
เอาละก็ต้องระวังตัวเองเขาบอกว่ามันถึงช่วงปลายแล้ว
ช่วงปลายของสงครามโควิดแล้ว
แบบนั้นคุณผู้ชมคะหลายคนอะยังคงเฝ้ารอแล้วก็ตั้งคำถามอยู่นะคะว่า
ตกลงใช่อีกห้านายเนี่ยอยู่ที่ไหน ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอจริงเขาหากันทุกวันนับตั้งแต่ที่เกิดเหตุ
พี่ผัด ถามใหญ่ฝันดีนะเพราะเขา ทำกู้ภัย เนาะ จนถึง วันนี้ ค่ะ อ่า ค่ะ
ที่บอกว่าถ้าที่สุดของการหาไม่เจอคืออะไร
ใหญ่บอกว่าอย่างนี้ค่ะเวลาเราไปกู้ภัย
คนที่จมน้ำหลายวันที่อืดแล้วอะไรแล้วอะ
พอเนื้อมันเริ่มเปื่อยไปอะค่ะมันก็จะเหลือแต่โครง
แล้วพอโครงสุดท้ายเสื้อผ้าหลุดหมดแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วเดี๋ยวโครงโครงมันหนักโครงจะหล่นลงไป
ก็คือจะจม คือเขาบอกว่า ก็คือหาไม่เจอ
ก็มีสองกรณีหรืออาจจะติดอยู่ในเรือหรือเปล่า
บางคนก็ตั้งข้อสังเกตอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาคาดคณีว่าเหมือนประมาณว่า
ไม่รู้นะเขาบอกว่ามันมีสองชั้นใช่ไหมเรือ
เหมือนกับว่าลงมาไม่ได้หรือเปล่าชั้นสอง
หรือจากข้างล่างแล้วขึ้นไปไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้ารั่วด้วยถูกต้องไหมล่ะ

คืออันนี้ก็ต้องรอรอทางกองทัพเรือแบบสืบสวนสอบสวนแล้วก็ออกมาแถลงอย่างเดียว
คือตอนนี้ หน่วยงานเดียวที่จะออกมาแถลงประเด็นเรื่องเรือหลวงสุโขทัยค่ะ

เพราะว่าอย่าลืมว่ามีผู้รอดชีวิตมาเยอะถูกต้องไหมครับ

หกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องรู้เหตุการณ์บนเรืออย่างละเอียดว่าอะไรเกิดขึ้น

ใช่ค่ะทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่คนเขาตั้งหน้าตั้งตารอฟังรายละเอียด

ที่ว่าเจอตั้งแต่๒๘ธันวาคมที่กู้ร่างมาได้ที่ชุมพรนะคะ
เขาบอกว่าร่างนี้หลายคนบอกว่าใช่ต้นเรือพลับไหม

ไม่รู้ว่าคือร่างนี้หรือว่าคืออีกห้านายที่ศูนย์หายไปใช่ไหมคะ
เขาก็บอกว่าโอเคตั้งแต่วันที่งมขึ้นมาได้
น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
วันนี้ผลออกแล้ว

แต่ว่าคือวันนี้ผลออกแล้ว

เพราะเขาจะรอให้กระทรวงขออภัย
ให้กองทัพเรือเป็นคนแถลง

ส่วนหน้าพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลสพบังสะพาน
ก็คือเป็นของมูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถานเนี่ยนะคะ
เขาประชุมคณะกรรมการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลกัน
เรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ ร่างที่ ยี่สิบสี่ นี่แหละ
เขาบอกว่าผลออกมาแล้ว
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคีรีขัน

แล้วก็รับรองผลการตรวจเทียบ ดี เอ็น เอ กับญาติเท่านั้น
ทุกอย่างให้ออกมาจากปากของกองทัพเรือเอง
แล้วเดี๋ยวกองทัพเรือก็จะประสานญาติ
ติดต่อญาติมาดำเนินการตามขั้นตอน
ออกเอกสารรับร่างไปประกอบพิธี

แต่ญาติพี่น้องที่แม่เขาเดินหาอยู่ใช่ไหม

คือคนที่มาขอตรวจเทียบ ดี เอ็น เอ กับร่างที่ ยี่สิบสี่

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยบิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานเนี่ยนะคะ
เดินทางมาตรวจเยี่ยมมอบสิ่งของบำรุงขวัญ
ให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคม
แล้วเขาก็ออกมาพูดออกมาให้ข่าว

ร่างที่รอตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเนี่ย
เบื้องต้นจากการตรวจพิมพ์ฟันนะคะ

นาวะอากาศตรีพลรัฐศรีโรดม

ถ้าเขามีการรายงานผล

หนึ่งเหลืออีกห้า ค่ะถ้าถ้าเกิดสมมุติว่าร่างนี้คือต้นเรือพลับจริง ๆ หรือว่า เหลืออีกห้าอยู่ดีเนาะ
หรือว่าคือหนึ่งในกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยจริง
ตัวเลขก็จะเปลี่ยนจากผู้เสียชีวิตทางการ ยี่สิบสาม นาย รอดชีวิต เจ็ดสิบหก นาย สูญหาย
พิสูจน์ร่างหนึ่งก็จะเป็นเสียชีวิตอย่างเป็นทางการเนี่ยยี่สิบสี่นายรอดชีวิตเจ็ดสิบหกนาย
แต่จำนวนศูนย์หายยังคงเป็นห้านะคะ

เพราะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีแต่เรือหลวงสุโขทัยอย่างเดียว

ที่ประสบเหตุลำอื่นเขาก็มีผู้สูญเสียเหมือนกัน
เขาก็แบบรอฟังคำแถลงเหมือนกันนะตอนนี้เนาะ
ใช่ค่ะก็ต้องรอทางฝั่งกองทัพเรืออย่างเดียวเพราะตอนนี้เหมือนให้ทุกข้อมูลออกมาจากทางต้นสังกัดอย่างเดียว
หน่วยอื่นจะไม่แบบไม่เข้าไปแทรกแซงหรือว่าอะไร
ก็คือทุกอย่างทั้งการตรวจสอบรายละเอียดข้อเท็จจริงคำแถลงคำชี้แจงให้ออกมาจากกองทัพเรืออย่างเดียว
เอาละข่าวต่อไปที่คุณรอคอย
อีกยังยังไม่จบอีกเหรอ ยังเหรอ ยังอยู่เหรอ
พักก่อนไหมทำใจก่อนไหมทำใจก่อนไหม
แมทพิรณีก็ออกมายอมรับว่าคนที่ไปจับมือกับพกก็คือแมทพิรณี
วันนี้คุณสงการก็ออกมาโพสต์ ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้อง
เอสุภาชัยก็ออกมาโพสต์ออกมาให้สัมภาษณ์ ตุงนังไปหมด
อีลุงตุงนังเดี๋ยวเบรกหน้ายาวฮะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโล

โรเซ ไปค่ะ โอ้โหวันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ย

ไข่จะแพงเป็นประวัติการ
เขาจะปรับราคาไข่ไก่ขึ้นแล้วนะคะอีกฟองละยี่สิบสตางค์นะคะ

จากที่ตอนนี้เราซื้ออยู่สามบาทสี่สิบสตางค์

ต่อไปเนี่ยข้าวไข่เจียวข้าวไข่ดาวอะ

เรากินข้าวกะเพรา เราจะโปะไข่ดาวอะ บางร้านบอก ขึ้นสุดเลยก็ขึ้นอีกสิบห้าบาท

หรือบางร้านถ้าคุณไปกินไฮโซหน่อยก็ยี่สิบถึงยี่สิบห้า

ก็แถวบ้านอะ ผัดซีอิ๊วสี่สิบบาทตามสั่งแต่ขยับไปกินในร้านอีกนิดนึงเก้าสิบเจ็ดบาท

หรือว่าวันนี้ คุณเคยกินไข่พะโล้ถามว่าเรากินข้าวไข่พะโล้ กินไข่กี่ฟอง
อย่างต่ำมันต้องมีสักสี่ห้าฟองนะพี่มด

กินฟองน้ำ ของเรา สอง คือปกติเวลา แต่เดี๋ยวนี้ เหลือฟองเดียวที่เหลือเป็นเต้าหู้

แล้วเวลาตักเขาจะถามนะเอาเต้าหู้ไหมเอาไข่กี่ฟองเขาแยกตักด้วยนะ
ใช่ค่ะซึ่งหลายคนก็หลายคนก็กุมขมับกันอย่างนี้แหละว่าโอ้ยไข่แพงขึ้นอีก
นี่มันคือเมนูพื้นฐานติดบ้านของคนไทยทั้งชาติเลย
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะบอกอ๋อสิ้นเดือนกินข้าวไข่เจียว
วันนี้ลองคิดสมัยนะฮะถ้าไข่ฟองละยี่สิบบาทไปทอด
สมมุติเราซื้อไข่มาฟองเกือบสี่บาทน้ำมันอีกล่ะแก๊สอีกล่ะ
คือหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไหนคุณบอกคุณจะตึงราคาไม่ใช่เหรอ
บอกว่าจะไม่ขึ้นไงไหนบอกจะช่วยประชาชนไง
เรื่องนี้ค่ะรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็เลยออกมาบอกว่า
อะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังถามว่าเขาขึ้นได้ไหม
เขาขึ้นได้เพราะหนึ่งมีสามเหตุผลนะคะหนึ่งไอ
ราคาที่ขึ้นมาฟองละยี่สิบสตางค์เนี่ยมันยังคงอยู่ในระบบโครงสร้าง

และสองมันยังไม่เกินเพดานที่กำหนดอัตรากำไร
และ สาม สอดคล้องกับต้นทุนการผลิตค่ะ
คนก็เลยโหวตว่าแล้วทำไมก่อนหน้านี้ทำได้อะ
ก่อนหน้านี้คุณก็ไม่ขึ้นคุณตึงราคาไข่หน้าฟาร์มได้นี่
แล้วทำไมอยู่ปีนี้เกิดจะขึ้นเฉยเลยล่ะ

เลี้ยงเขาก็มีการปรับลดราคาไข่ไก่ลง
ซึ่งกรมประสุทธิ์ขอให้มีการปรับลดแม่ไก่ลงด้วย
ความต้องการซื้อกับการผลิตเนี่ย
มันเท่ากันเพราะว่าพอผลิตเยอะ
กำลังซื้อน้อยของก็เหลือมันก็เสีย

ไข่ก็เลยปรับราคาขึ้นเท่าเดิมที่เคยปรับลง
แต่พอมาตอนนี้ความต้องการมันเพิ่มมากขึ้นแล้ว
มาตรการปลดแม่ไก่การส่งออกใดมันก็จบแล้ว
ราคาไก่ก็เลยน่าจะคงอยู่ในระดับนี้แหละ
ถ้ามันไม่มีปัจจัยอื่นมากระทบเพิ่มเติม
ก็คิดว่าน่าจะตรึงอยู่ที่สามบาทหกสิบสตางค์

ทุกวันสมมุติไปกินไข่พะโล้มันขายเท่าไหร่แล้วเนี่ย

มินไม่เคยซื้อต่อฟองมันไม่ได้มาเป็นถุงไงพี่มด

ใช่ เหมือนเมื่อก่อนว่าอะ ก่อนที่มันจะขึ้นมันอยู่เจ็ดบาท

มัยก่อนบ้านคุณยายฉันขายสามฟองห้าบาท

นั้นไข่ขึ้นพรุ่งนี้นะคะหกมกราคมสามบาทหกสิบสตาง
แต่น้ำมันลงหน่อยก็ยังโอเคอะ
เนาะ สามบาทหกสิบ ทุกวันนี้เหมือนลุ้นชะตาชีวิตอะว่าฉันจะต้องต้องอั้นน้ำมันไว้จนถึงวันไหน
เพื่อจะได้เติมที่มันถูกนึกออกว่าต้องแบบบริหารจัดการระยะทางอะไรอย่างนี้ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นฮะเรื่องของคุณอ้ำคุณอะไรนะ
ถือว่าเด็กช่างข่าวเด็กช่างวันนี้คำถามใหญ่เลยว่าเด็กช่างหรืออันทภาณนะ
จากคลิปนี้คุณไปดูคลิปนี้ครับ
อันนี้บนรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตริ้งนะฮะ

ยกพวกสิบรุมหนึ่ง

สำหรับเหตุการณ์วัยรุ่นทะเลาะวิวาสกันเนี่ย
สาเหตุเรียนคนละสถาบัน

ท้าทายกันไปหลายครั้ง
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือหนักกว่านั้นก็คือตายนั่นแหละ

เขาโพสต์คลิปวีดีโอที่ได้มาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งฮะ
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์รุมทำร้ายกันบนรถไฟฟ้า

พร้อมระบุว่ามีคนโดนลุมในรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์เนี่ย
น้องผู้ชายเสื้อดำเนี่ยโดนลุมค่ะบนรถแอร์พอร์ตลิงค์
น้องผู้ชายเสื้อดำกำลังจะกลับบ้าน
สถานีที่เขาจะลงเนี่ยคือสถานีรามคำแหงฮะ
แต่โดนทำร้ายระหว่างสถานีราชปารบจนถึงสถานีมักกะสันเนี่ย
ช่วงนั้นประมาณสักสี่ทุ่มสามสิบแปดนาที
จนถึงประมาณสักสี่ทุ่มสี่สิบหกนาทีอะไรอย่างเงี้ย
ของวันที่สี่คือเมื่อวานนี้

เด็กกลุ่มเด็กช่างอะสิบกว่าคน
เสื้อเชิดสีฟ้าฟ้าอ่อนเห็นไหมฮะน่ะ
รุมซ้อมผู้โดยสารชายที่แอร์พอร์ตลิงค์
สถานีมักกะสันเขาได้รับบาดเจ็บมีรอยฟกช้ำที่หน้า
เราเพิ่งขึ้นรถมาเลยไม่ทราบสาเหตุของการลุมซ้อม
รถไฟเนี่ยจอดอยู่สิบนาทีเลยนะฮะเนี่ย
ค่ะ โอ้ย

ไปเคลียร์กันด้านนอกจริงผมอยากกลับบ้านครับ เมียผมจะไปส่งเขาที่บ้าน ตอนแรกไม่กลับบ้านแม่นะ
นี่กลางเมืองเลยที่มักกะสัน
น่ากลัวคือเมื่อก่อนมันมักจะเกิดขึ้น
แถวแถวหน้าสถาบันแถวย่านที่สถาบัน

พักเริ่มขยับมาตามท้องถนนเพราะว่าเริ่มใช้ภาษณะขี่ไล่วิ่งไล่กัน
แต่ก็ยังไม่ได้ห่างไกลจากแบบย่านสถาบันตัวเองมาก
แต่ถ้าหน้าสุดขึ้นมาถึงรถไฟฟ้ามาถึงแอร์พอร์ตลิงค์ถึงอะไรขนาดนี้นี่

เขาบอกสวัสดีครับผมคือผู้ที่อยู่โดยรถโดยสารโดนทำร้ายร่างกายนะครับ
ขอแจ้งไว้ก่อนผมกับกลุ่มเด็กช่างกลุ่มนี้
ไม่เคยเจอกันหรือมีเรื่องขุนเครื่องใจกันมาก่อน
เพิ่งเจอกันครั้งแรกที่แอร์พอร์ตลิงค์ฮะ
ผมเป็นเพียงผู้โดยสารที่เลิกงานแล้ว
คือไปทำงานจะห้าทุ่มแล้วจะกลับบ้านเท่านั้นเอง
พี่เจ้าหน้าที่นะครับเดาว่าเป็นเด็กช่างกลุ่มนี้
อาจจะคิดว่าผมเป็นคู่อริ คือซวยอะ ค่ะ
คิดว่าตัวเองเป็นคู่อลิจึงเข้ามาทำร้าย

ไม่เกี่ยวเลย แล้วก็ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับเด็กช่างคนไหนมาก่อนเลย
ผมเรียนมัธยมต่อมหาวิทยาลัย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

หลายคนพยายามคือข่าวแบบนี้เจอเยอะหลายคนก็พูดคุยกัน

เอาจริงคือเดี๋ยวนี้ค่ะมันมัน
เอาจริงนะมินว่าเขาไม่สนแล้วว่าใครเป็นใครเอาพูดตรงนะ
พอถึงเวลาเกิดเหตุปุ๊บก็แบบอ๋อผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ผิดตัว ผมยิงผิดตัวผมตีผิดตัวผมแทงผิดตัวผมกระทืบผิดตัวอย่างนี้
บอกว่าหลายท่านที่พยายามช่วยเหลือนะครับหากท่านใดมีคลิปรูปถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีประโยชน์

ส่งให้ผมได้เลยนะครับขอบคุณล่วงหน้าเป็นเด็กมัธยมที่กำลังเรียนมัธยมอยู่
กำลังจะต่อมหาลัย หมายถึงว่าเขาเรียนมัธยมต่อมหาวิทยาลัย อุดมศึกษา
คือเขาไม่ได้เรียนอาชีวะไม่ว่าจะด้วยทางใดก็ตามเพราะเขาเขา คือไม่เกี่ยวข้องกับอาชีวะเลย
คือแบบนี้คุณผู้ชมมาส่งมาเยอะมากบอกว่าเพิ่มโทษเถอะ
ทำร้ายร่างกายร่วมกันทำร้ายร่างกายมันเบาไปแล้วเอาพยายามฆ่าไปเลยจะได้แบบ
มันจะได้เข็ดหลาบอะ เออ อีกสักแป๊บนึงก็ต้องมีข่าวรับน้อง
ถูกต้องไหมเราจะต้องอ่านกันมาทำรายการปีเข้าปีที่เก้าแล้วเนี่ย ใช่
หลังรับน้องก็เบา น้อยลงน้อยลง เขาอาจจะแบบว่าเป็นประเพณี
หลายหลายมหาลัยคือลดรับน้องไปเลย ใช่ ลดรับน้องไปเลย
ทำแบบแบบว่าสุภาพขึ้นว่าอย่างนี้นะแบบมีความเสียหายน้อยลง ใช่
แต่มิ้นมองว่าถ้าเกิดสมมุติอย่างกรณีช่วงปลายปีจำได้ป่ะคะที่เขาปรับกฎจราจรอะ
ที่ว่าปรับเงินเพิ่มขึ้นปรับอะไรเพิ่มขึ้นถ้าจราจรปรับเพิ่มได้
ว่าไอ้โทษอะไรอย่างนี้ก็เพิ่มขึ้นไปเลยเอาให้มันหนักขึ้น
หรืออะไรก็ได้ให้คนมันไม่กล้าทำอะสักทีอะไรอย่างนี้
งั้นพอมันแบบนิดหน่อยมันก็มันก็ไม่เข็ดหลาบมันก็ยังทำกันอยู่แบบนี้
เออแล้วยิ่งแบบว่าบางทีคนไปเที่ยวเนอะ
เที่ยวไปเที่ยวตีกันอย่างเงี้ย อ่า มันไม่มันอันตรายที่มิ้นบอกอะ
ทุกวันนี้อีกหน่อยใส่เสื้อเกราะ ไม่เอาอย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะ
เขาอยากใส่กันเกือบทุกคนเลยแต่ว่าใส่ไม่ได้เพราะซื้อมาผิดกฎหมายค่ะ
เพราะถือเป็นยุทธภัณฑ์อ๋อเหรอเสื้อกรอบเป็นยุทธภัณฑ์คือเหมือนกับว่าเป็น
เป็นอาวุธที่ใช้ในการสงครามประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ซื้อ
เออกลุ่มคนชะที่เกี่ยวกับงานนั้นเออ เออ
แต่คนทุกวันนี้คืออยากมีเสื้อเกาะกันกระสุนออกไปทำงานในชีวิต
เพราะไม่รู้ว่าวันไหนจะเจอไอ้อย่างนี้แล้วมันลั่นไกลมา
หรือวันไหนไม่รู้จะเจอคนคึกขนองยิงปืนขึ้นฟ้ากระสุนเจาะเข้ามาร่างเราอย่างนี้
ก็ดูสิเด็กเคารพทงชาติยังโดนยิงปืนเลย
ก่อนหน้านั้นเด็กที่ไปดูหมอลำอายุสิบสองล่าสุดเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานซืน
นกระสุนลูกหลงเข้าหน้าผากอย่างนี้แล้วเขาผิดอะไร

แต่เนี่ยแล้วมันก็ไม่มีคนรับผิดชอบแล้วเขาจะทำยังไง นั่นแหละ

เอาไหมยังยัง ยังนะเอาข่าวดีอีกนิดนึงดีค่ะ ให้ยิ้มออกหน่อยได้ อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
คืออย่างนี้เชียงใหม่อะแต่กี้เราก็ได้คุยกันตอนต้นๆไปแล้วนะคะว่า
ก็ซบเซาแหละนะร้านอาหารเอ่ยโรงแรมอะไรเอ่ยคือบางคนเนี่ยถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัวเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ปรากฏว่าเนี่ยนะคะปีใหม่เนี่ยปีใหม่ที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเทศกาลทททเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
สรุปว่ามีเงินสะพัดที่ไปเที่ยวทั้งหมดเนี่ยได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะ อืม
ท่องเที่ยวฟื้นตัวเห็นได้อย่างชัดเจนมากเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่า คุณสุรัตดาสรุติลาวันนะคะ
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่บอกว่า
ผลสรุปการท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่
ภาพรวมบอกเลยว่าฟื้นตัวได้อย่างชัดเจนมากนะคะ
ยิ่งในช่วงวันที่สามสิบธันวาถึงวันที่สองมกราเนาะ
ก็คือคาบเกี่ยวกับเขาดาวนะ
รวมทั้งสิ้น สี่ วันเนี่ยนะคะ มีอัตราการเข้าพักเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบ เลยนะมิ้น ค่ะ
จำนวนนักท่องเที่ยวนะคะประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คนค่ะ
แล้วก็มีเงินสะพัดกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นคนไทยจ้า
แล้วก็อย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ใช่ว่าจะไม่มีนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เห็นเห็นเยอะแล้ว
ว่าเริ่มเข้ามามากขึ้นตามลำดับเนาะ
ปัจจัยบวกที่ทำให้พวกเขาเนี่ยนะคะมาเที่ยวบ้านเราอะ
เนื่องมาจากว่าต้องการที่จะออกไปท่องเที่ยวมากขึ้น
แล้วก็เมื่อประกอบกับสถานภาพสภาพอากาศหนาวเย็นด้วย
ก็ยิ่งทำให้อยากไปเที่ยวเข้าไปอีกเนอะ
แล้วก็ช่วงเทศกาลวันหยุดยาว
ก็กระตุ้นเข้าไปอีกคือเอื้ออำนวยไปหมดเลยนะคะ

ทำให้คนอยากจะออกไปท่องเที่ยวกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วก็ในช่วงระหว่างปีหกสองคือปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
ช่วงก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิด
จังหวัดเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวทั้งสิ้น สิบเอ็ด ล้านคนนะและ

แล้วก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ส่วนที่เหลือก็เป็นชาวต่างชาติประมาณ สาม ล้านคน
หรือประมาณร้อยละสามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
ก็ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
ดีไหมจากสถานการณ์ต่างนะคะที่มันเริ่มคลี่คลาย
แล้วก็หวังว่าในปีหกหกคือปีนี้นะคะ
จังหวัดเชียงใหม่ของเราอะจะมีนักท่องเที่ยวนะคะทั้งสิ้นประมาณ แปดถึงเก้า ล้านคนนะ
แล้วก็มีรายได้ประมาณ แปดหมื่น ล้านบาท
หรือคิดเป็นร้อยละก็แปดสิบของร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของปีหกสองนะคะ
ก็ต้องประเมินสถานการณ์แล้วก็พิจารณาปัจจัยต่างอีกครั้งหนึ่ง
โดยเฉพาะในส่วนการตลาดของต่างประเทศ

คือทุกอย่างตอนนี้โดยรวมก็คือมันกำลังไหลไปได้ดีเลยนะคะ
แต่ว่าที่ยังต้องเฝ้าสังเกตก็คือสถานการณ์ปัจจุบันทันด่วนมดดำ
ที่จะมาแบบว่าบล็อกเหตุการณ์เนี่ย
การท่องเที่ยวเราสวยค่ะไปได้สวยค่ะ
ไม่ใช่แต่เชียงใหม่นะเขาบอกภูเก็ตก็ดี
เนาะคือทุกทุกส่วนในประเทศไทยเลยการท่องเที่ยวดีมากค่ะอืม เอา

สนใจมาฝากกันเพราะว่าถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมานะคะและเห็นโฆษณาชิ้นนี้นี่นะคะ อืม
คนเขาก็แปลกใจนะคุณอุ้ยคนเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
ก็สร้างความสนอกสนใจเป็นอย่างมากนะคะให้กับคนแถวนั้นที่เดินผ่านไปผ่านมา
เขากำลังมีแคมเปญราคามหาชนกับการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ ที่ทำต่อเนื่องกันมานานนะฮะ
กลับมาครั้งนี้เข้ามาตีมตัดและตรึงราคาตามเสียงความต้องการของมหาชนฮะ
และเพื่อให้โดนใจคนไทยเขาก็เลยเอ้างั้นออกไปรับฟังเสียงคนไทยจริง ๆ เลยก็แล้วกันว่า
อยากให้อะไรลดบ้างไปแบบถึงที่ไปแบบตัวเป็นเป็น
เขาบอกว่ากระแสตอบรับดีมากนะคะเพราะว่าคนเนี่ยมาบอกกันเยอะเลยว่าอยากให้ไอ้นั่นลดไอ้นี่ลดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือก็จะมีคนไปบอกเขาอะเหมือนกับว่า เออ อยากได้จริง
คราวนี้ยังไงก็ช็อปกันได้นะฮะเขาลดทุกช่องทาง สองพัน สาขาทั่วประเทศ
ซื้อในออนไลน์ก็ลดเหมือนกันหมดเลยราคาเดียวกันหมดเลยค่ะตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบสองมีนาคมนี้นะฮะ
คือจะตึงราคาเขาบอกถุงขยะลดลงหน่อยได้ไหมคุณแม่บ้านน่าจะชอบ
เพราะว่าต้องออกไปจ่ายตลาด จะรู้เลยว่าตอนนี้อันนี้มันพุ่งแล้วนะ ใช่
ตรงนี้ฉันคุมเงินไม่ได้แล้วนะ เห็นเขาบอกบางคนบอกผักผักตัวเนี้ยลดลงหน่อยได้ไหม
แล้วก็ที่สำคัญเห็นส่วนใหญ่ก็ชอบลดพวกพวกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด อ่า
บอกต่อด้วยนะคะเพราะของต้องใช้

ในฐานะคุณเป็นลูกค้าโลตัสคุณไปบอกเขาซะว่าอยากให้ลดอะไร

เปญนี้นะฮะสามารถช็อปกันได้ลดทุกช่องทาง

คุณไปโหลดแอปของโลตัสเนี่ยก็ลดเหมือนกันหมด

มดดำแล้วคนเข้าไปอยู่ในตู้อะ
เขาจะมีหลายที่เด็ดทั้งนั้น

เอาละ ช่วงหน้า คุณสงการออกมาโพสต์แล้วแมทออกมาพูดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว คุณเอสุภาชัยโพสต์คลิปล่าสุดแล้ว ใช่ค่ะ
มีการไปเอาคลิปภาพในงานวันนั้นมาด้วย
เดี๋ยวกลับมาฮะ เออวันนี้พูดเรื่องนี้กันทั้งวันเลยนะ

คุณนายอ้ำลงไอจีก่อนเข้ารายการ

ชั่วโมงที่แล้วไหนขอดูไอจีคุณไอ้อ้ำมีไหมคะทันไหมลูก

ใช่ตอนแรกถ้าจำได้ก่อนนี้พี่อ้ำบอกว่าโทรศัพท์ที่รับติดต่องานเสียหนึ่งเครื่อง
และล่าสุดเมื่อกี้ที่ลงอีกสองภาพก็คือเสียสองเครื่องเลย

พี่อ้ำบอกว่าสรุปโทรศัพท์พังทั้งสองเครื่องดับติดติดติดสามนาทีดับสามนาทีไลน์ข้อมูลหาย
ก็ขออภัยด้วยเพราะว่า
เมื่อกี้แม่ส่งมา แม่ส่งไลน์เด้งเข้ามา

อันนี้คือข้อความที่พี่อ้ำโพสต์ไว้นะคะ
ล่าสุดคุณเอสุภาชัย
โอ้เปิดไทยรัฐปุ๊บก็มีอย่างอื่นแถมมาด้วยนะครับ

เล่าเหตุการณ์ไฮโซจูงมือนางเอกเข้าห้องน้ำงานปาร์ตี้อะ
คุณเอเขาก็บอกว่าไม่ได้จุงมือกันตลอดก็จริง
แต่มันจุงมือกันทั้งเข้าห้องน้ำจุงมือเข้ามาในร้าน

ซึ่งเขาไม่ผิดเพราะเขาเลิกกันไปแล้ว
แต่เรารู้สึกว่ามันเร็วไปแค่สามอาทิตย์เอง

ที่แบบว่าช็อกวงการจากคุณพกประธานวงเนี่ย
เมื่อคืนนี้ประมาณสักดึกนะฮะ
อันนี้เป็นลูกคุณเม็ดแล้วเนาะมีเรามีเรายังมีเรายังมีที่คุณพกโพสต์ไว้เมื่อคืนป่ะ

ที่บอกหากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไปฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่าอยู่เพื่อบอกเธอเนี่ย
พร้อมแคปชั่นฝันดีนะครับนี่ไปดูนี่
ตรง ที่ เก่า อยู่เพื่อบอกเธอ หากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอ ตรง ที่ เก่า นั่นแหละแล้วก็บอกว่าคุณปูปายาเนี่ยคุณไอ้ปูตอนนี้อยู่อเมริกา
เข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจในขณะที่มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถึงอ้ำพัชราภานั่นแหละ
บอกฝากกอดบ้างล่ะบ้างก็บอกว่าฟังเพลงแล้วร้องไห้รู้เลยว่าพี่เออยากจะสื่ออะไร
ฝากพี่เอเนี่ยกอดให้กำลังใจพี่อ้ำด้วยนะคะสงสารพี่อ้ำ
ชีวิตเพอร์เฟคทุกอย่างแล้วแต่เรื่องความรักไม่สมหวังสักที
ขณะเดียวกันเราย้อนกลับไปเมื่อคืนดีกว่าอะไรเกิดขึ้น
คุณพกหลังจากที่มีข่าวคราวมามากมายเนี่ยถึงขั้นคุณพกเขาก็ออกมาพูดว่า
แต่ก็ยังให้เกียรติกัน ใช่ ใช่ ก็เป็นเพื่อนกันแหละ
บอกว่าคุณอ้ำก็น่ารักกับเขามาตลอดกับเขากับครอบครัวเขา
คุณอ้ำเป็นผู้หญิงที่ดีผมให้เกียรติเขาเสมอ
เขาบอกว่าผมเห็นข่าวแล้วไม่ค่อยสบายใจ
นะครับจึงตัดสินใจเสริมเรื่องราวให้นิดนึง
ตอนนี้ผมเห็นหลายบุคคล
โยงเข้ามาเห็นควรที่จะต้องออกมาอธิบายนิดนึง
ในเรื่องที่คิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ผมรู้สึกไม่ดีที่ทำให้คนอื่นเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเนี่ย
ต้องมาเดือดร้อนเพราะผมอันนี้เขาว่างั้นนะครับ
ตั้งแต่เราคบกันมาไม่เคยมีแม้แต่
จะมีหรืออยากมีมือที่สาม
ด้วยความที่คุณอ้ำเป็นผู้หญิงที่ดีที่ผมรักและให้เกียรติมาโดยตลอด
จนถึงทุกวันนี้ถึงแม้เราได้
ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์มาระยะหนึ่งแล้ว

เกือบห้าปีใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ

คุณอ้ำเป็นคนดีกับผมกับครอบครัวมาตลอด

ผมขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาโดยตลอดครับ
แล้วก็อยากจะให้เกียรติอ้ำตลอดเวลา

แมทใช่ไหมคะเมื่อวานเมื่อวานเนี่ย คุณแมทก็ออกมาโพ

เมื่อวานเนี่ยเป็นผู้จัดการคุณกวางออกโพสต์ก่อน
แล้วก็มีการโฟนอินกับจากทางไทยรัฐออนไลน์ก็มีเหมือนกันด้วยนะคะ
ก็คือออกมาพูดว่าถ้าเอาที่คุณกวางให้สัมภาษณ์ก็คือ
เขาไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดเขาไปเจอที่งานปาร์ตี้
ซึ่งก็มีคนเยอะอยู่แล้วแล้วสองคนนี้คือคุณพกกับแมทเนี่ย
เขารู้จักกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันมานานอยู่แล้ว
และไอ้ที่ว่าจับมือและที่มีคนไปให้ข่าวว่า
หนูกลัวหลงค่ะเลยต้องจับมือพี่เขาเนี่ย
คุณกวางเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่ามันไม่ใช่อะไรแบบนั้นเลย
ไม่มีใครพูดประโยคนี้ด้วยก็งงเหมือนกัน

เหมือนอารมณ์แบบเฮ้ยพี่มดสวัสดีค่ะไปเข้างานกัน
อันนั้นคือที่คุณกวางให้สัมภาษณ์กับหลายสำนักข่าว

คุณแมทบอกว่าจากข่าวที่เกิดขึ้น

เพื่อจะได้ฟังจากปากแมทแบบครบถ้วน
ไม่ตัดต่อและไม่แต่งเติมให้เข้าใจผิดนะคะ
เรื่องมีอยู่ว่าแมทไปสั่งสรรค์ปีใหม่
โดยไปกับเพื่อนผู้จัดการ
ไม่ได้มีการนัดกับพี่พกแต่อย่างใด

ไม่ใช่การเดินจูงมือหรือจับมือถือแขนแบบชู้สาว
ทั้งนี้แมทคุยกับพี่พกแล้วว่า
เราต้องยอมรับในความไม่คิดเกินไป

อันนี้เขาตั้งใจจะสื่อแหละว่าเราไม่ได้คิดเกินเลยกัน
ของสองเราที่ทำให้มีภาพน่าเข้าใจผิดเกิดขึ้น

แต่ขอแก้ไขเพื่อยอมรับความผิดพลาด

รีบส่งข้อความไปเพื่อขอโทษ
และอธิบายในวินาทีนั้นเลย
รวมถึงส่งแชทของแมทกับพี่พกตั้งแต่แรก
เพราะคิดว่าอย่างน้อยถ้าคนจะมีอะไรเกินเลยจริง
ต้องปรากฏในแชทเพื่อให้พิจารณาในความบริสุทธิ์ใจค่ะ
ทั้งนี้ขออภัยทุกท่านที่เกี่ยวข้อง
เป็นห่วงความรู้สึกทุกท่าน
มันไม่ควรเกิดขึ้นแต่เมื่อพลาดแล้ว
ขอแก้ไขและปรับปรุงให้ถูกต้องแทนการแก้ตัวค่ะ

และขอความกรุณาไม่แต่งเติมเรื่องให้บานปลายใหญ่โตนะคะ
อย่าลืมว่ามีหลายคนต้องบอบช้ำ

คุณแมทออกมาพูดว่าโอเค
เขาและคุณพกขอยอมรับผิดในแง่ที่ว่า

ที่ว่าเออสไตล์พี่น้องแล้วจับมือกัน
ไม่คิดว่ามันจะมีภาพออกมาทำให้หลายคนเข้าใจผิดหรือไม่สบายใจ

คิดว่าแค่จับมือกันแบบภาษาพี่น้องมันไม่เป็นอะไร
เขาขอโทษในเรื่องนี้ที่เขาคิดน้อยเกินไป

ระหว่างเขาสองคนไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอน
แล้วก็โทรเคลียร์ไลน์ไปเคลียร์แล้วก็ส่งแชท
ที่เขากับคุณพกคุยกันให้คุณอ้ำดูด้วย
ในที่สุดคุณสงการ
ซึ่งมีข่าวว่าเลิกลากับแมทไปนานแล้วเนี่ย

เขาว่าอาจารย์กับสงการออกมาพูด

เนี่ยมันเป็นอะไรกับข่าวเนี่ยเมื่อวานพี่หนุ่มก็อาย
นั่นแหละปรากฏว่าเมื่อวานสงการตัวเองได้เจอแมท

พี่มดเจอเจอคุณแมทเมื่อวานก็ได้เออ

ก็ไม่ได้ไม่อยากจะถามอะก็คือไปเจอกัน

คือไม่ได้อยากจะถามแต่อยากถามอะ
ก็ก็อย่างน้อยก็รู้ว่าเขาไม่ได้เลิกกัน

แต่นางก็ดูเครียดไหมนางก็ดูเครียดนั่นแหละ

ก็มากับพ่อกับแม่สงการ
อ๋อ ค่ะ อ่า ป๋า วงกับแม่สงก รานต์นั่นแหละ
นะครับกระทั่งวันนี้
ล่าสุดคุณสงการเตชะนรงค์
ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นที่เกิดขึ้น

และข่าวต่างที่มีการแชร์กันเริ่มไปกันใหญ่แล้ว

ทั้งที่ความจริงไม่มีอะไรเลย

น้องเขาเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วครับ

เขาก็บอกว่าสงสารอะไรอะไรก็โยงนางมาเกี่ยวด้วยหมด
สวยสุดความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะคะ
ก็แจนแจนก็คือน้องสาวของสงการ
นะครับก็บอกสงสารอะไรอะไรก็โยงมาที่นางเกี่ยวเกี่ยวด้วยซวยไปหมด

คนปล่อยข่าวอรังแก่คนอื่นเป็นสิ่งไม่ดี
บาปบุญคุณโทษมันมีจริงนะ
ทำอะไรเดี๋ยวก็ได้มันกลับไปหาตนเองหมดเลย
รู้ไหมว่ากรรมมันไม่ต้องไปรอชาติหน้าหรอก

พอน้องเสร็จมาต่อแม่น้องแมทอีกนิดนึง
แม่ จบไปแล้วอันนี้คือครอบครัวคุณสงกรานต์จบแล้ว
ครอบครัวคุณสงการคือมีทั้งน้องสาว
ตัวเองก็ไปเจอแมทกับคือเมื่อวานตัวเองไปไหว้ลาหู
ไปไหว้ลาหูป่าวงกับแม่แม่ของสงการเขา
ทีนี้แม่น้องแมทก็ให้กำลังใจลูกสาว
คือโดยรวมนะคะแม่ก็บอกให้เขาอดทนนั่นแหละค่ะ
แต่ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าให้จำไว้ว่านะคะไม่ว่าจะทุกข์หนักแค่ไหนนะ
ขอเพียงให้อดทนแล้วก็ยอมอย่าไปยอมแพ้มันนะคะ
เพราะว่าทุกทุกเนี่ยนะคะย่อมสลายไปตามกาลเวลา
และสุดท้ายเราก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้

จำไว้ว่าโลกนี้นะคะไม่มีพื้นที่สำหรับคนอ่อนแอ
ทุกคนก็ต้องเจอทุกข์อยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะอดทนผ่านมันไปให้ได้

ประโยคสุดท้ายที่แม่บอกว่าทุกคนต้องเจอทุกข์อยู่ที่ว่าใครบ้างจะอดทนผ่านทุกข์เพื่อไปพบสุข
ใช่ค่ะ ก็พูดว่าเรื่องคบเพื่อนนะมีทั้งเพื่อนกินมีทั้งเพื่อนแท้แม่ก็ว่าไปนะอืม
เอาล่ะแต่คุณไอ้อ้ำก็จะมีงานออกมาเจอ

หมายถึงว่าแถลงข่าวงานของคุณอ้ำไม่ใช่ไม่ใช่แถลงข่าวเรื่องนี้

น่าจะเป็นเรื่องเปิดตัวภาพยนตร์ที่คุณอ้ำเล่น

มกราคมนี้นางจะตอบว่าเดี๋ยวไปรออดใจนิดนึงวันนี้ได้อะไร

อุ๊ย จริงเหรอพี่มดโอเคหรือเปล่าคะ?

สนามศุกร์คือชาวบลิงเขาก็ตื่นเต้นตั้งหน้าตั้งตารอแหละ
แต่จริงถ้าพูดถึงเรื่องดราม่าเรื่องการ

มันก็ดราม่ามาตั้งแต่ตอนที่เปิดสถานที่แล้วแต่มันมาปรี๊ดหนักก็ตรงนี้แหละค่ะ
ภาพนี้แหละค่ะที่เป็นรูปสมาชิกเป็นโปสเตอร์ของเจนนี่ลิซ่าโรเซจีซู

พอภาพปล่อยออกมาปุ๊บแฟนคลับก็ปรี๊ดปั๊บเลยจริง
ก็วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลนะคะว่าหูแบบสภาพ
มันเอางี้คนใช้คำนี้อายว่ะ
ทำไมอะ เรโทร คนพูดอย่างเงี้ย เออ

ชอบคำว่าเรโทรคือคนบอกว่าสนามกีฬาแห่งชาติ
บางคนก็เข้ามาแซวว่าชาติไหนชาติที่แล้วหรือเปล่า
บางคนบอกป้าย๓๓ล้านแบ่งมาทับป้ายตรงนี้หน่อยไหม

โชโจไต ฉันนั่งอ่านคอมเมนต์ โดโจมาก
ไหนป้ายสามสิบสามล้านเหลือสักนิดนึงมาเปลี่ยนก่อน
นี่คือเขาบอกว่าเฮ้ยคือมันขัดแย้งกับป้ายของสาวมาก
เพราะว่าทั้งเก่าทั้งโซมวินเทจจนไม่รู้จะแต่งตัวแบบไหน

แล้วบางคนก็บอกว่านี่หรือคือสถานที่จัดคอนเสิร์ตของวงระดับโลก
ที่มีเมมเบอร์อย่างลิซ่าเป็นเจ้าบ้าน

แล้วดูสภาพใครไม่อายฉันอาย

คือลองดูภาพมีทงชาติเรียงปักทุกอัน

เพราะอันนี้หมายถึงก็ไปเช่าสถานที่เขานะเธอ

ใช่ไหมล่ะมันก็อยู่ที่ผู้จัดจะไปโทษสนับ
เพราะสนามกีฬาแห่งชาติยังไงเขาก็อยู่อย่างนี้อยู่แล้ว

ชาวบลิ้งก็เลยคุยกันว่าสงสัยเราก็คงต้องก้มหน้ายอมรับอะ

แต่แค่แบบเห็นแล้วมันละเหี่ยใจ

ไปเช่าเหมือนเราไปเช่าบ้านเขาอะ

ใช่ไหมล่ะ ให้มันมีการเคลื่อนไหวเนอะ

และยิ่งมีแบบใบไม้แพลมออกมาตรงข้างลิซ่า

เออใช่แล้วไอ้ช่องแบบสมาชิกเมมเบอร์
ตามช่องอย่างนี้คือมัน มันเว้นวักได้สวยงาม
เธอแล้วภาพที่เห็นนะเหมือนไอ้เนี่ย

เนาะเอายังมีเวลาไหม เดี๋ยวนะ พี่ผัด คุมหน้า
มันยังปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ถูกไหมพี่มด

ไฟหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะเอออยากรู้
เห็นอยู่เป็นที่ห่วงแล้วก็รอดห่วง

แล้วโปสเตอร์ขนาดเพิ่งติดอะพอติดปุ๊บเก่าปั๊บเลย
เออ งงมากอะ เลขนี่เพิ่งติดอะ
ไม่หรอกภาพประกอบองค์ประกอบของภาพด้วยหรือเปล่า
เชื่อว่ามันยังมีเวลาอีกสองวันเผื่อมันอาจจะทำอะไรได้ดีขึ้นพี่มด
เอาละพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ก่อน
ครบธงชาติไปกันก่อนนะฮะ ค่ะสวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา